สุขสบายแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม

ยกแขนยกแข้งยกขาเกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกเหนื่อย
จะเป็นอย่างไรนั้นต้องไปติดตาม
มือขยันมาช่วยขยี้ขยี้อะไรนั้น
เชิญชมได้เลยครับ
เช้าแบบนี้หลังจากปวดเมื่อยพอปีนป่ายเดินไปทั่วบ้าน
ขอบคุณครับเจ้านายที่ห่วงเหมียวจ้า
หามือดีมาช่วยนวดเหนียวมีความสุขจริง
นี่แหละเขาเรียกว่ามือขยันช่วยขยี้แมว
เกิดเป็นน้องหมานะความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของน้องหมาที่ดี
เมื่อเจ้านายให้เฝ้าบ้านเราก็ต้องอยู่ในบ้าน

พ่อไม่ให้ออกนอกบ้าน เราจะมีพื้นที่เฉพาะของเรา
เฮาทักทายได้แต่ออกไปไม่ได้เด้อครับเด้อ

รถมันแรง ยกล้อเลยต้องเป็นอย่างนี้
บอกแล้วแววมันบอกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เพื่อนนะเพื่อนยกล้อไม่ยอมบอก

ทีหลังอย่าทำแบบนี้นะครับ
ณร้านตัดผมในเมืองเมืองหนึ่งของเวียดนาม
ช่างตัดผมแต่งตัวเป็นสาวออฟฟิศ
หลังตัดผมช่างผมจะนวดผ่อนคลายให้ลูกค้าได้สบายแล้วครับ
วดศีรษะนวดไหล่ ลูกค้าก็หลับเพลินไปเลยครับ

ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ